องค์การสะพานปลาก็ได้สนับสนุนให้ชาวประมงนะครับนำสินค้าสัตว์น้ำคุณภาพ
จำหน่ายในราคาถูกเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด
แล้วก็พลิกตลาดขายอาหารทะเลสดเป็นตลาดซีฟู้ดทั้งปิ้งย่าง
แถมกับมีอาหารแปรรูปพร้อมกับสร้างบรรยากาศน่าท่องเที่ยวด้วย

ไปติดตามจากคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ กุ้ง หอย ปู ปลา ตัวย้ายใหญ่ ยกขึ้นมาจากทะเล การันตีความสดจากชาวประมง ทั้งโซนอ่าวไทยและอันดามัน มารวมกันอยู่ที่งาน ตลาดจตุจักรสะพานปลา สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่นำสินค้าสัตว์น้ำคุณภาพ มาให้ผู้บริโภคได้ช็อปกันในราคาถูก สนับสนุนผู้ประกอบการชาวประมง ให้ได้พบปะผู้บริโภค

ตลาดซื้อขายสินค้าสัตว์น้ำถูกกฎหมายค่ะ
ปูม้าเป็นดิ้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กในกระบะนี้
มาจากสมสารจังหวัดชนบุรีค่ะ
มีทั้งปูเนื้อกิโลกรัมละ ห้าร้อยหกสิบ บาท
และปูไข่กิโลกรัมละห้าร้อยแปดสิบบาท

ลองบีบที่กระดองโอ้โหแน่นทุกตัว
บางตัวไข่ปูเน้นทะลักออกมานอกกระดองแบบนี้เลย
ใครชอบทานกั้งต้องแวะร้านสุรกิจฟาร์ม

และมีฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลอินซี
ไม่ใช้สารเคมีเลยได้กุ้งกุลาดำไซส์ใหญ่พิเศษ
เนื้อแน่นที่ตัวใหญ่แบบนี้นะคะ
เพราะกุ้งกินอาหารธรรมชาติอย่างสาหร่าย

คือเราเลี้ยงไม่หนาแน่นนะครับ

ตามกฎระเบียบของกรมประมงที่งานวิจัยมาแล้ว
แต่ของทางธุรกิจความจริงแล้วเลี้ยงไม่ถึงนะครับ
ไม่เกินสิบตัวเพราะเราเลี้ยงบางมาก
เพราะว่าการระบบการเลี้ยงของเราเนี่ยเป็นการเลี้ยงผสมผสาน

ระบบการเลี้ยงของเราเนี่ยเราไม่รีบนะครับ

เราเลี้ยงไปเรื่อยอยู่ตัวจะโตไปเรื่อยนะครับ ครับ
คุณภาพกุ้งของเราถึงได้มีคุณภาพตัวใหญ่

ย่างบนเตาถ่านร้อนกลิ่นหอมโชยเตะจมูก
ต้องหยุดแวะที่ร้านโอเล่กุ้งซิ่ง

กุ้งกล้ามกรามกิโลกรัมละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนปลากระพงขาวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
รับประทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันเข้ากัน
สำหรับใครที่ชอบรับประทานอาหารทะเลนะคะ
แล้วอยากเก็บไว้รับประทานได้นานๆค่ะ
แนะนำโซนอาหารแปรรูปค่ะ
อย่างเจ้านี้นะคะขายกุ้งเหยียด
ที่เป็นภูมิปัญญาความอร่อยของชาวบ้านสาขลาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ที่เขาจะมีวิธีในการเหยียดกุ้งให้ตรง
พร้อมกับถนอมอาหารให้เก็บไว้รับประทานได้นานค่ะ

ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วจะสามารถเก็บไว้รับประทานได้ถึงหนึ่งเดือน

กุ้งเหยียดหนึ่งตัวแบบนี้นะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งตัวเลยค่ะ
จากนี้นะคะยังมีปลาอินซีตากแห้งเก็บได้นานถึงสองเดือน
หรือจะหอยแมลงผู้ดองตัวย้ายใหญ่แม่กลืนน้ำลายดังเอือก
ส่วนใครสายคลีนในงานก็ยังมีพืชผักผลไม้ออร์แกนิกขายด้วย
ไฮไลท์ตื่นตาก็คือการโชว์แร่เนื้อปลาทูน่า
เดินช็อปชิมชิวทั่วตลาดแล้ว
อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่กราฟิตี้มาในธีมชาวประมง
ศิลปะบนกำแพงสุดชิคเข้ากับบรรยากาศสะพานปลาสุดๆ
ตลาดจตุจักรสะพานปลา สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดตั้งแต่วันนี้
ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ที่สะพานปลากรุงเทพ ซอยเจริญกรุง ห้าสิบ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน